ยังอยู่ที่สถานการณ์การช่วยเหลือแรงงานไทย

แน่นอนครับต้องมีรายงานข่าวเรื่องของคนไทยแรงงานไทยที่เคราะห์ร้าย

ผมขออธิบายก่อนว่าไร่สุกินีคืออะไร

บวบชิ้นหนึ่งที่มีลักษณะคล้ายกับแตงกวาญี่ปุ่น

โด่ทำงานอยู่ที่ไล่สุกินีที่ผมบอก

ระเบิดตกลงใส่โด่ พอดีครับ

นี่คือเหตุการณ์ตอนนั้นเลยคุณผู้ชมครับ

เราต้องเบลอภาพคุณผู้ชมเข้าใจใช่ไหมว่าเราเบลอทำไม
โอ้โห คุณผู้ชมครับนี่กลางไร่ซูกินีที่ผมบอกที่อิสราเอลครับ
จุดนี้ห่างจากฉนวนกาซ่า ห้า กิโลเมตร

ถ้าเป็นพื้นที่สีแดงแป๊ดครับ
ระเบิดที่ตกลงมาทำให้แรงงานไทยเสียชีวิตสองคนทันทีคือโด่
ศักดิ์สิทธิ์โคตรมีแรงงานไทยอายุสามสิบเจ็ดปี
เป็นคนบ้านดุงอุดรธานีอีกคนคือก๋อม

หลังเกิดเหตุญาตินะครับที่ทำงานอยู่ที่ไร่สุกินีนี้นะครับ
โทรแจ้งข่าวร้ายมาที่นางบัวแพรแตงอ่อนอายุหกสิบปีคุณแม่ครับ

พอรู้ข่าวแม่เป็นลมพับไปเลยครับ
แม่เป็นลมพับไปเลยแม่ไม่อยากจะเชื่อกับข่าวที่ได้ยิน
ก็ก่อนหน้านี้เนี่ยก่อนหน้านี้โดยังวิดีโอคอลมาคุยกับแม่บอกผมสบายดีแม่สบายใจนะหนูปลอดภัย
แต่หลังจากนั้นครึ่งชั่วโมงมีคนโทรมาบอกแม่อีกทีนึง
แม่โด่ตายแล้วนะ
แม่ตัดสินใจวิดีโอคอลจะไปถามนุ้ยแฟนของโด้ครับที่ทำงานอยู่อิสราเอลด้วยกันว่ามันจริงไหม
มันจริงไหมที่มีคนมาบอกแม่ว่าโด่ตายแล้วเนี่ย
คุยโทรศัพท์กับแม่อยู่บ้างโทรศัพท์จากแม่
พี่คุยกับย่าเขาก่อนว่าเป็นยังไง
อยู่หน้างานเลย โอเค ครับ ขนาด

เขาส่งลูกมาหนูยังบ่กล้าเบิ่ง ขอทำใจไปก่อน นี่คือนุ้ยฮะ
อิสราเอลเนี่ยเล่าบอกว่าวันเกิดเหตุแคมป์ที่โด่พักอยู่เนี่ย
นะกับเธอเนี่ยอยู่ในพื้นที่สีแดงใกล้จุดสู้รบเลย
เวลานั้นตอนนั้นมีการยิงและทิ้งระเบิดตลอดเวลาครับคุณผู้ชมฮะ
รูปซ้ายคือโด่ครับเสื้อแดงครับศักดิ์สิทธิ์โคตรมี
แต่นายจ้างบังคับครับ นายจ้างบังคับคนงานให้ออกไปเก็บซูกินีในไร่นะฮะ
ตามรายงานบอกว่าแรงงานประมาณสามสิบคน
โด่เนี่ยก็ออกไปทำงานตามคำสั่งแต่นุ้ยไม่ได้ไปเพราะนุ้ยไม่สบาย
มารู้อีกทีครับก็ได้ข่าวว่า ระเบิดลงกลางไร่แล้วแฟนของเธอเสียชีวิต
เธอบอกว่าภาพนี้เนี่ยเธอไม่กล้าดูยังทำใจไม่ได้เลย
ขณะที่ญาติขอวิงวอนนะครับให้รัฐช่วยนำร่างของโด่กลับบ้านเกิดด้วย
คุณผู้ชมครับไอ้เรื่องการบังคับบังคับให้แรงงานไทยทำงานต่อ
โดยการนำไปส่งต่อแล้วเมื่อวานมีคำอธิบาย
มีคำอธิบายว่ามันถูกกฎหมายอืม
มันถูกกฎหมายของอิสราเอลเขาเนี่ย คือมีสิทธิ์ที่แรงงานจะส่งต่อได้
มันไม่ถือว่าผิดกฎหมายแต่ก็ขึ้นอยู่กับแรงงานด้วยนะอ่า

ก็เขาบอกตั้งหลายคนไงว่าเขาไม่สมัครใจแต่เขาถูกบังคับเนี่ยในข่าวนี้
บังคับเนี่ยบังคับนะนะครับยังไงสถานทูตก็ดูกฎหมายเขา
แล้วดูความต้องการของแรงงานเราด้วยนะครับยังไงผมฝากสถานทูตกับกระทรวงแรงงานหน่อยก็แล้วกัน

นี่แล้วขอบคุณคุณผู้ชมด้วยนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้ที่เราอัปเดตกันอย่าง Facebook ของคุณ อนุชาบุญยสารที่น้ำแข็งอ่านไปตอนแรก ฮะ
คุณผู้ชมก็ส่งข้อความมาบอกนะที่เขาโพสต์บอกว่าอะไรนะแจ็คม่อนหลอยลี่ใหญ่ปูใหญ่ดอนโจ้กลับบ้านนำกันเดอร์เนี่ย
คือคุณผู้ชมก็บอกว่าอันนี้เป็นกลุ่มคนไทยที่เสียชีวิตนะเพราะว่าไปดูโพสต์ก่อนหน้าของคุณอนุสรณ์ก็บอกเอาไว้ว่านี่เป็นหกคนไทยที่เสียชีวิตอยู่ตรงคีบุสคิซูฟิล์ม ครับ
ซึ่งมันอยู่ติดกับฉนวนกาซาที่สุด คือทหารเข้าไปปั๊บแล้วปรากฏว่าไปเจอไปเคลียร์พื้นที่แล้วก็เจอศพน้องแรงงานไทยทั้งหกคนนะคะซึ่งทางคุณอนุชาบุญยสารเนี่ยก็เลยมีการโพสต์อันนี้เออ
แล้วเหมือนกับแบบเออจะพาพวกเรากลับบ้านด้วยกันนะชวนกลับบ้านด้วยกันนะ
คุณผู้ชมคะดูอีกหนึ่งครอบครัวค่ะที่ต้องสูญเสียครอบครัวของก๋อมพงพันธ์ ร้องไห้เลยนะคะกับความสูญเสียที่เกิดขึ้น
เพราะว่าทางพ่อและแม่คือคุณพ่อสวัยคุณแม่ไพรวัน รวมถึงภรรยาของคุณก๋อมพงพันธ์เนี่ยร้องไห้อยู่หน้าบ้าน
นี่ดูสิคะหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยมาให้กำลังใจแล้วดูเหมือนกับมีพานมีเชือกทำพิธีค่ะทำพิธีผูกแขน
โดยผู้ว่าจังหวัดศรีสะเกดผู้ว่าอนุพงศ์สุขสมนิตเนี่ยนะคะ
บอกว่าราชการเนี่ยทางราชการจะขอดูแลเรื่องการนำร่างของนาย พงพัฒน์เนี่ยกลับมาโดยเร็วที่สุด
พ่อบอกแบบนี้ค่ะ พ่อมีลูกชายสองคนก๋อมพงพัฒน์ เป็นลูกชายคนเล็กไปทำงานที่แปลงเกษตรในอิสราเอลไปกับพี่ชาย
แล้ววันที่เกิดเหตุนายจ้างบังคับให้ออกไปทำงานนะไปเก็บผัก ประมาณสักยี่สิบคน
อันนี้บังคับอีกแล้วใช่ไหม อ่า ใช่ แล้วพอไปเก็บได้ประมาณสักครึ่งชั่วโมง ลูกปืนใหญ่ตกลงมาบึ้มมาลูกหนึ่ง แรงงานต่างคนต่างหลบต่างหนีเอาตัวรอด
ลูกชายคนโตของพ่อหลบทันแต่ก๋อมลูกชายคนเล็กน่ะหลบไม่ทันถูกลูกปืนไปเต็มเลยนะคะ
แล้วทางด้านภรรยาของคุณก๋อมก็บอกเลยค่ะภรรยาคือนางสาววารุณีนะบอกว่าเพิ่งคุยโทรศัพท์กับก๋อมถามสารทุกข์สุขดิบ
แล้วแป๊บนึงก๋อมบอกว่าเออเดี๋ยววางสายก่อนนะระเบิดลงวางสายได้แป๊บเดียวสองนาทีคุณผู้ชมคนงานที่นั่นโทรมาบอกเธอว่าก๋อมเสียชีวิตแล้วนะคะ
ตอนแรกเราเชื่อ บอกว่ายังมีหนี้อยู่ค่ะ อืมรอให้มันนิ่งก่อน ค่ะ วางสายว่าแค่นี้แหละเขายิงกันแล้ว
ฟังพ่อไปแล้ว ฟังเมียไปแล้ว พี่บ้างค่ะ พี่ของก๋อมที่ยังอยู่ที่อิสราเอลน่ะนายสุรัตน์สุชาติเนี่ยนะคะ บอกว่าตอน
นี้นะอบพยพมาอยู่ที่ที่ปลอดภัยแล้ว อยู่ไกลจากจุดที่เกิดเหตุไหมอะไกลไกล

แต่ผมก็ยังไม่มั่นใจเลยส่วนตอนเนี้ยศพของก๋อมอะ
เจ้าหน้าที่เขาเอาออกไปแล้วผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอยู่ที่ไหน
เบื้องต้นนะคะเจ้าหน้าที่แจ้งสิทธิ์การช่วยเหลือเยียวยาจากภาครัฐน่ะ
ศพละสี่หมื่นบาทแล้วก็มีเงินเยียวยาจากกระทรวงแรงงาน
ซึ่งอยู่ระหว่างการตรวจสอบสิทธิ์ของลูกผู้ตายด้วยนะคะ
ส่วนแรงงานจังหวัดศรีสะเกดก็กำลังเร่งประสานงาน
เพื่อที่จะนำร่างของก๋อมพงพัฒน์เนี่ยกลับประเทศไทยให้เร็วที่สุดค่ะ
ครับ อัปเดตสถานะเที่ยวบิน แอล วาย ศูนย์แปดสาม หน่อยนะคุณผู้ชม
ตอนนี้บินอยู่กำลังเข้าสู่น่านฟ้าประเทศอินเดียแล้ว อ่า
แล้วก็คาดว่าอีก สี่ ชั่วโมง สิบเอ็ด นาทีเนี่ยจะมาถึงท่าอากาศยานนานาชาติสุวรรณภูมินะครับ
ไปต่อเลยคุณผู้ชมฮะแรงงานไทยในอิสราเอลอีกคนนึง
เขาส่งคลิปมาให้ภรรยาดูตอนที่ต้องหลบระเบิดอะ อืม
ก้มหลบอยู่ในสวนผลไม้ฮะ ค่ะ
นี่คือคลิปที่คุณอาทิตย์ เป็น แรงงานที่อยู่ที่อิสราเอล ฮะ
ยังอยู่ในสวนแอปเปิ้ลอยู่คุณผู้ชมฮะ
หลบโดยที่มีเพื่อนแรงงานคนอื่นก็หลบด้วยกันนี่แหละ เอา ฮะ
ทำไมไม่อยู่ในหลุมหลบภัยอะโดนนายจ้างบังคับให้ทำงานนะ
ระหว่างที่มีการสู้รบนี่แหละ เหมือนเหมือนกันหมดเลยนะ

เสียงไซเรนดังเสียงปืนเสียงระเบิดดังตลอดทั้งวันครับ
เมื่อวานนี้คนเป็นภรรยาอย่างนางจินตนา
เป็นชาวจังหวัดลำปางเนี่ยเล่าให้ฟังว่า นายอาทิตย์สามีเธอเนี่ย
ไปทำงานภาคการเกษตรแล้วก็เลี้ยงไก่ในเมืองดีซาลอน
ประเทศอิสราเอลคนนี้อยู่เกือบครบสัญญาแล้ว
พี่เบิร์ดพี่น้ำแข็ง มาทำได้สี่ปีแล้วนะ ค่ะ
อีกปีเดียวจะครบสัญญา ตอนนี้เธอเนี่ยห่วงสามีมาก
เนื่องจากว่าสถานการณ์ยังลูกผีลูกคนอยู่ยังรุนแรงอยู่
แต่สามียังต้องกลับไปทำงาน
สามีถ่ายคลิปมาให้เธอดูครับ
ตอนที่ ทั้งตัวสามีและเพื่อนแรงงานอีกยี่สิบกว่าคนเนี่ย
ต้องหลบอยู่ในสวนผลไม้แบบนี้
แล้วก็มีระเบิดมีขีปนาวุธ
ตกใกล้สวนผลไม้และฟาร์มเลี้ยงไก่

เพราะว่าไม่มีหลุมหลบภัยด้วยครับ

นายอาทิตย์ยังบอกกับตัวภรรยาอีกว่า
แรงงานคนไทยทุกคนตอนนี้ขวัญเสียกันหมดแล้ว

ไม่มีหน่วยงานไหนเข้ามาดูแลช่วยเหลือ
ประกอบกับตอนนี้อาหารก็ใกล้จะหมดแล้ว
เพราะ คือคนขายอาหารเนี่ยก็กลัวจนต้องหยุดวิ่งครับหยุดวิ่งส่งอาหาร

ช่วยพากลับไทยให้เร็วที่สุดเลยครับ
ระเบิดดังทั้งคืนนะครับ ดังทั้งคืนเลย ระเบิด

มันมีเครื่องบินรบบิน

ครับผม ครับตอนเช้านี่ไปทำ เครื่องบิน
อยู่ครับผม มันลูกจ้างไม่ให้หยุดครับผม โอ้ครับ

เมื่อวานนี้คือโดนนายจ้างด่าเลยครับไม่ไปทำงานครับ อยากกลับแล้วครับเพราะว่ามัน ครับ
มันมันรุนแรงกว่าทุกปีไม่เคยเจออย่างนี้เลยครับ